คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะ
คือพระลูกวัดที่วัดบ่อทองรังสรรค์เนี่ย
เขาก็ปีนขึ้นไปเพื่อจะตัดกิ่งไม้
เพราะกลัวว่าถ้าเกิดฝนตกลมแรงเนี่ย

แต่คราวนี้เขาบอกว่าน่าจะเป็นอาถรรพ์
ท่านเจ้าอาวาสซึ่งมรณภาพไปแล้ว
ท่านหวงท่านแหนต้นไม้เหล่านี้มาก
ก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ครับ
พระลูกวัดเนี่ยที่ขึ้นไปตัดต้นไม้เนี่ย
โอ้โหปรากฏว่าใช้เลื่อยตัดไปตัดมา

มันตัดเชือกที่ท่านกำลังผูกตัวไว้กับต้นไม้
ทำให้ท่านร่วงลงมาจากต้นไม้เนี่ยโอ้โห
สูงแปดเมตรบาดเจ็บแบบนี้เลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดบ่อทองรังสรรค
ตำบลบ่อทองอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ
พระที่ได้รับบาดเจ็บคือพระสายชนจันทสาโร
อายุสี่สิบสามปีขาขวาหัก

มีบาดแผลจากการถูกเลื่อยเนี่ย

เจ้าหน้าที่รีบประถมพยาบาลห้ามเลือดแล้วก็ดามขาก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
ทีนี้ทีมข่าวก็ถามนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
บำรุงประสันโนพระลูกวัดอีกรูปหนึ่งก็เล่าให้ฟัง

รวมถึงพระลูกวัดรูปอื่นเนี่ย
กำลังช่วยกันตัดต้นสะทอน
ต้นนี้มันสูงกว่า ยี่สิบ เมตรนะฮะมันปลูกอยู่รอบโบสถ์ออก
เพราะเกรงว่าเมื่อเกิดพายุลมแรงต้นไม้เหล่านี้จะล้มไปทับโบสถ
ได้รับความเสียหายมันจะอันตราย
ก็เลยช่วยกันตัดกิ่งก้านออกหมด
เหลือแต่ลำต้นคุณสูงประมาณสัก แปดถึงสิบ เมตร
พระสายชนพระที่บาดเจ็บได้ขึ้นไปตัดทอนต้นลงมา
โดยใช้เชือกผูกตัวติดกับต้นป้องกันการตก
แต่ขณะที่ใช้เลื่อยยนกำลังตัดต้นไม้อยู่
ปรากฏว่าใบเลื่อยปลายใบเลื่อยนะคุณนะ
มาตัดโดนเชือกที่ผูกตัว
ทำให้พระสายชนเมื่อเชือกขาด
ก็ร่วงลงมาตกลงมาที่พื้นเลยนะฮะ

แล้วก็ใบเลื่อยมันก็มาถูกข้อมือซ้ายของพระสายชน

บำรุงที่ท่านเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้
ก็มีคนตกต้นไม้ในวัดมาแล้ว
สองราย ตายหนึ่งด้วยนะ ตายหนึ่งเจ็บหนึ่งฮะ และพระสายชนค่ะ อ๋อเหรอ คะอ๋อ
ถือเป็นรายที่ที่สาม นะฮะเชื่อว่าอาจจะมีอาถรรพ์เกิดขึ้น
เพราะจุดนี้เคยเป็นที่ตั้งกุฏิของพระครูอัฐการโกวิท

ซึ่งท่านเป็นคนหวงแหนต้นไม้ในวัดมาก
ถ้าใครตัดโดยไม่ขอโดยไม่บอกกล่าวก่อน

ครั้งนี้เชื่อว่าพระสายชนก็คงไม่ได้ขอก่อน
นี่ส่วนพระลูกวัดพระบำรุงท่านก็เล่าให้ฟัง
พระสายชนก็ไปคล้องไปมัดเชือกไว้กับต้นไม้
นี่จำลองว่า เป็นต้นไม้ เนี่ยพอมัดไว้แบบนี้ จำลองเหตุการณ์ด้วย
พระสายชนกำลังตัดเอาปลายเลื่อยมันมาโดนเชือก
จนเชือกขาดร่วงลงมาสิครับ
ก่อนฉันก็เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของแก
จะทำอะไรอยู่ในวัดต้องพูดต้องจา
อืม ต้องขอ ท่านก่อน บอกบอก บอกกล่าวท่านก่อน เขาเรียกว่าไม่ เชื่ออย่าลบหลู่ใช่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของไม่เห็น ตัว อ่า
แล้วแล้ววันนี้ได้ได้บอกกล่าวท่านไหม มันขึ้นอยู่กับตัวใครตัวมัน
จะพูดเอาเอง คิดดูล่ะมันยังไง ทุกคนตกมาแบบนั้น
รอดกันทุกคนไหม ใช่ ระยะแปดเมตรอะตึกสองชั้น
อยู่ไหม
ว่าหลวงพ่อแกยังเอาแค่เตือน
ปานีนะ อ่าแกเตือนแกเตือนเฉย
พระบำรุงท่านบอกหลวงพ่อท่านยังแค่เตือนอยู่นะ